ไปดูมูลนิธิสยามนนทบุรี
เขานำศพผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
คือท่านเป็นผู้หญิงร่างใหญ่คนเสียชีวิต
น้ำหนักเฉพาะน้ำหนักตัวนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม
จะพาไปทำพิธีชาปนกิจที่วัดบางม่วงที่นนทบุรี

รถไปเจอลูกละนาดโลงปริปึ๊กออกมาปึ๊กออกมาคราวนี้นะฮะ
คือพอไปถึงวัดครับเจ้าวาดเห็นท่าไม่ดีธรรมดาทำแบบนี้ต้องใส่ชุด พี พี อี ก่อนท่านเจ้าวาด
มาทั้งชุดนะฮะผ้าเหลืองเลย ครับ ถ้าลืมตัว
ต้องมาช่วยกันยกโรงศพเข้าเมนก่อนฮะ

มาเป็นกำลังใจกันนะครับ อ้าวเป็นกำลังใจ
สาธุครับ มือตึงไว้มือตึงไว้ อ้าวเป็นกำลังใจสาธุกัน อ้าวสาธุผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับยกขึ้นเตาแล้วเป็นทางตรงแล้วลอดบันไดแล้ว
วัดบางม่วงบางใหญ่ได้ไลฟ์
ขณะที่มูลนิธิสยามนนทบุรีนะครับ

ท่านอายุห้าสิบเจ็ดปีฮะเป็นผู้หญิงร่างใหญ่
มีน้ำหนักตัวหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลกรัมนะครับ
จะมาทำพิธีชาปนกิจเมื่อช่วงเย็นวานนี้
แต่โลงเนี่ยมันเกิดแตกระหว่างเคลื่อนย้ายครับ
เพราะว่าถ้าน้ำหนักรวมนะทั้งโรงศพนะฮะ
น้ำยาบรรจุ ที่มีถุงซิปล็อกสามชั้น
แล้วก็น้ำหนักตัวของผู้เสียชีวิตเนี่ย
มันรวมแล้วมันประมาณสองร้อยกิโลกรัมครับ
ทำให้ท่านเจ้าวาดเห็นท่าไม่ดีนะ
ท่านโดดมาช่วยกับเจ้าหน้าที่กับพระสงฆ์อีกสี่รูป

คนต้องบอกว่าไปช่วยกันส่งเข้าเมนก่อน
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดบางม่วง

พระสมุบุญเกิดฐานุตโรนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสวัดบางม่วงท่านก็เล่าบอกว่า
หลังจากรับศพมาจากโรงพยาบาลวชิระพยาบาลนะ
ซึ่งบรรจุมาในลักษณะศพนอนตะแคงมานะครับ

ที่วงกลมไว้เนี่ย ครับ มันมีร่องรอยแล้ว
คือระหว่างเคลื่อนย้ายเนี่ยรถไปกระแทก
เอาลูกละนาดคุณวรพรคุณผู้ชม
คือเอาจริงถ้ามันแตกก็กระจายเชื้อนะคะ

ยังดีที่มีซิปล็อกนะฮะเขามีมาตรการมาบ้างแล้วนะครับ
โลงมันโลงมันปริมันแตกออกมาทำยังไงอะ
ก็เลยต้องขันชะเนาะนะฮะมัดโลงเอาไว้

แล้วก็นำขึ้นเมนได้สำเร็จครับ
จากโรงพยาบาลเนี่ยพอพอขึ้นที่กั้นความเร็วที่โรงพยาบาลเนี่ย ลูกที่สาม รู้เลยว่าลงมีปัญหา พอเขาบอกปุ๊บหลวงพ่อก็เตรียมตัดเชือกรู้เลยว่าต้องขันชนะแน่
พอมาปุ๊บหลวงพ่อก็มาดูมาดูรอบแรกก็กล่าว
ก็คงจะยกได้จังหวะฝนตกพอดี

พอมันโดนน้ำฝนเนี่ยมันก็จะไปกันใหญ่
หลวงพ่อก็เลยใส่ชุดไม่ทันต้องขออภัยที
แต่ป้องกันอย่างดีใส่แมสใส่แมสสามชั้น
พ่นแอลกอฮอล์ใส่หมวกกันอย่างดี
แล้วก็ขันชะเนาะยกขึ้นเลย นี่แหละฮะ

เพราะท่านตกใจและอยากจะรีบช่วยเหลือ

ทางวัดเนี่ยยินดีที่จะรับศพทุกกรณีไม่จำกัดน้ำหนักตัว
แต่ขอให้แจ้งรายละเอียดที่ชัดเจนจะได้เตรียมความพร้อมเอาไว้
เมื่อวานนี้ผมอ่านข่าวคุณวรพรอ่านข่าวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะฮะ
เขาก็อธิบายนะครับจริงแล้วก่อนบรรจุศพลงถุงซิปล็อก
เขามีการฆ่าเชื้อมาอย่างดีแล้วถามว่าถ้าไม่ใส่ถุงมือจับได้ไหม
คุณหมอบอกว่าจับได้แต่ในทางการแพทย์ให้ป้องกันไว้ก่อนนะฮะ
ใส่ถุงมือดีกว่าจะปลอดภัยกว่านะครับ
เขาห้ามอย่างเดียวคือห้ามญาติเปิดซิป
เพื่อจะดูหน้าครั้งสุดท้ายหรืออะไรก็ตามแต่อันนี้ห้ามเด็ดขาดครับ
ก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องปฏิบัติกันในช่วงนี้นะคะ
แต่ภารกิจนี้มันต้องรีบทำอย่างเร่งด่วนนะคะ
ก็ช่วยไม่ได้จริงนะคะ